กรุงเทพเวลาเข้ามาเที่ยวคนจะไปเที่ยวที่ไหนกัน อ่า จะไปข้าวสารไง
วัดพระแก้วใช่ไหม เยาวราช ข้าวสารครับ ไปวัด อ่าใช่ใช่
หนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวชื่อดังในกรุงเทพปรากฏว่าเกิดเรื่อง อืม
เป็นมหากราบเลยนะฮะเอาเรื่องแรกก่อน
เรื่องแรกก็คือมีกาดของร้านเนี่ยไปจับนักท่องเที่ยวจับฝรั่งใส่กุญแจมือ
อุ้ย เขาทำอะไรอะ ค่ะ ทำไมอะ นั่นน่ะสิไม่พอฮะ
ตบหน้าเขาอีกต่างหาก ดูครับ เอ้า
ครับ จะอยู่ในอยู่กับกูได้ไง หนึ่งน้ำเปล่าครับ ฮะ หนึ่งน้ำ น้ำเปล่า เข้าใจน้ำเปล่า เดี๋ยว
โอ้ยเธอ

มากเลยอะ
เนี่ยครับ แล้วผู้หญิงเขายังพูดเลยนะมันมันต้องตบกันเลยเหรอ

แบบนี้ คือฝรั่งชุดขาวคนนี้ครับผู้ชายคนนี้ครับ ทำไมอะ
คือเขาก็พูดภาษาไทยได้ด้วยนะ ผมไม่ ได้ขโมยอะไรครับ อ๋อเห รอ ค่ะ
น้ำเปล่านั่นเป็นน้ำเปล่าครับ กาดก็บอกว่าน้ำเปล่าอะไรขโมยอะไร
แล้วก็ตบหน้าจับเขาใส่กุญแจมือข้างหนึ่งด้วยนะฮะ
ไม่ต้องเดี๋ยวพี่จัดการเอง คือทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย
หลายคนสงสัยมากเลยครับแล้วก็โมโหแทนด้วยอะคือ เฮ้ย
เขาเป็นแขกบ้านแขกเมืองมาเที่ยวบ้านเรานะเอาเงินมาเข้าบ้านเรา
ทำไมคุณทำแบบนี้ผับแห่งหนึ่งที่ถนนเข้าสาร
เมื่อกี้ได้ยินเสียงดนตรีไหมโอ้โห ดนตรีตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มเนี่ยนะฮะ
เขาพูดคุยกันในคลิป เข้าทำนองว่ากาดน่าจะสงสัย
ฝรั่งคนนี้แอบไปขโมยขวดน้ำในร้านหรือเปล่า
อ๋อเหรอ ก็เลยมาเค้นถามความจริง
แต่พอฝรั่งเขาปฏิเสธไม่ได้ทำไม่ได้ขโมย
ในชีวิตผมไม่ได้ขโมยครับ
กาดก็เลยตบหน้าไปรวมแล้วสองครั้ง
โอ้โห ผู้หญิงคนไทยก็เข้าไปเลยบอก
เฮ้ยเธอทำแบบนี้ได้ยังไงฉันถ่ายคลิปอยู่นะ
แล้วเพื่อนกาดก็เข้ามาช่วยห้าม
ความยาวคลิปประมาณสัก สี่สิบห้า วินาทีครับ

กลายเป็นประเด็นร้อนในโลกออนไลน์เลยครับ
หลายคนวิพากษ์วิจารณ์และตำหนิบอก
เตรียมตัวรับทัวร์ด้วยนะครับกำลังมาแล้ว
เต็มคาราเบลไปแล้วครับร้านนี้ดูแลกาดด้วยนะครับ
นี่ฮะแล้วคุณบอกเลยนะทำไมกาดแย่มากเลย
เห็นคลิปแล้วสงสารนักท่องเที่ยวมาก
แค่น้ำเปล่าขวดเดียวคือเขาเอาไปหรือไม่
อันนี้ก็ต้องไปตรวจสอบนะครับยังไม่รู้ด้วยอืมค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะค่ะ

ใช่ เพราะนี่เป็นความผิดที่เห็นชัดเจนเลยนะฮะความรุนแรง
จ เฟซบุ๊ก ของสถานบันเทิงดังกล่าวโพสต์ข้อความเอกสารชี้แจงครับ
บอกว่าทางทีมบริหารไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
พยายามหาช่องทางเพื่อจะติดต่อฝรั่งคนนั้น
รวมไปถึงคนไทยในคลิปแล้วเพื่อชดเชยอย่างเต็มความสามารถ
ในส่วนของการกระทำของเจ้าหน้าที่ของร้าน
ที่ปฏิบัติกับลูกค้าชาวต่างชาติไม่เหมาะสม
เบื้องต้น ร้านได้แจ้งความดำเนินคดีทำร้ายร่างกาย

พร้อมทั้งเร่งฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ที่เหลืออยู่ครับ
รวมทั้งควบคุมดูแลพนักงานอย่างเข้มงวด
เพื่อให้งานบริการนั้นมีคุณภาพ
จะได้ไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
นี่คือในส่วนของร้านที่แอคชั่นออกมาแล้วนะฮะ
ส่วนผู้กำกับการสนชนะสงครามครับ
โรงพักในพื้นที่ให้ข้อมูลเบื้องต้น
ยังไม่มีใครไปแจ้งความเพิ่มเติมเลยครับ
เดี๋ยวตำรวจจะเรียกกาดที่ก่อเหตุ
รับทราบข้อกล่าวหาที่โรงพักห้าโมงเย็นวันนี้